คุณผู้ชมคะมาดูความทุกข์ร้อนของเจ้าของบ้าน

บ้านหลังนี้ไม่เคยโดนขโมย

ขณะที่ดิฉันกำลังนั่งรีดผ้าอยู่ด้วยนะคะ
กล้องวงจรปิดของบ้านเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ

วงกลมเนี่ยค่ะปีนรั้วเข้ามาก่อนเลยคุณค่ะ
ปีนเข้ามาเสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำคือย่องแบบนี้ค่ะ
ย่องแบบนี้นะคะแล้วก็เดินเข้ามาค่ะสักพักหนึ่งค่ะ
เปิดประตูหน้าบ้านลักษณะคือเป็นกระจกเลื่อน
เดี๋ยวนะย่องแบบนี้ก่อน ย่องแล้วก็คลานมา

คุณเขานึกว่าเขาถ่ายหนังแบบว่าอะไรอยู่หรือเปล่า เออ
เขาก็คลานแล้วก็ส่องดูว่าในบ้านมีคนอยู่หรือเปล่า
ส่องด้อมมองนะคะ
แล้วสุดท้ายเข้าไปนี่ค่ะเจ้าของบ้าน

นี่ไงเลยบอกว่าไม่เกรงกลัวอะไรเลยค่ะ

เนี่ยโอ้โหนี่ไม่ไปประสบพบเจอ
ที่ที่ฉันบอกหมายถึงว่าโจรไม่มาทำร้ายร่างกาย
ประสบพบเจอลูกปืนหรือมีดหรืออะไร

เห็นไหมมีน้องเล็กเด็กเล็กอยู่ด้วยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาววิมลรัฐ
สิทธิ์ประเสริฐเป็นเจ้าของบ้าน

ทับสามหมู่แปดตำบลปากราน
อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ช่วงสี่ทุ่มของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
ดูดีนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ทุกมุมเลยนะคะ

มันมาเข้าบ้านแบบนี้นะคะ

นั่งรีดผ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ

กระเป๋าวางตรงนี้เลยใช่ไหมครับสองใบเป็นกระเป๋านักเรียน
กระเป๋าเป้ที่เขาเรียนพิเศษกับกระเป๋าฟุตบอลนะคะ อืมโจร
มันย่องเข้ามาแล้วก็มาดึงกระเป๋าสองใบที่วางไว้บนโซฟาลักษณะเป็นไม้แบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมชาวจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยานะคะ
ฟังแล้วช่วยติดตามเบาะแสคนร้ายด้วยนะคะรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ย
คือมีรอยสักที่แขนด้านขวา เจ้าของบ้านบอกว่าตอนนี้รู้สึกเป็นกังวลเรื่องของความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ครับ
ว่าอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นสิบปีก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หวังพึ่งตำรวจกับสื่อมวลชนอย่างเราเนี่ยค่ะ